กับเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา

แต่ว่าแน่นอนก็จะมีคนติดเชื้อแล้ว

ว่าดีที่เรามีความพร้อมในการเตรียมรับมือ
แต่ว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง

พลเมืองของตัวเองออกจากอูฮัน

ที่ถ่ายโดยลินเวิร์นหัว

มันเหมือนในภาพยนตร์เหมือนในหนังผีเลย

หลายคนนึกถึงภาพยนตร์หลายเรื่องราวมาประกอบกันเลยว่า

คือไปแล้วมันไม่มีใครแล้วมันจะมีคนโผล่มาไหมอะไรแบบนี้นะ

แบบนั้นนะฮะแหล่งท่องเที่ยวแหล่งช้อปปิ้ง
ไร้ผู้คนไม่ต่างจากเมืองร้างดูสิ
เมืองนี้ใหญ่เป็นระดับต้นของจีนนะ
เออประชากรอู่ฮั่นเนี่ยสิบเอ็ดล้านกว่าคนเลยนะคะ

ไม่ค่อยมีของเพราะว่าหลายคนก็แห่ซื้อของกักตุนไปแล้ว
หลังจากที่มีการประกาศปิดเมืองอูฮันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ขณะที่ทางการจีนเองก็มีการขยายวันหยุดตรุษจีนไปเพื่อให้ประชาชน
ไม่ใช่ว่าให้ออกไปเที่ยวนะให้เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน

ตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดยังคงส่งผลรุนแรงเรื่อย
ทำให้อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ทางการจีนต้องประกาศภาวะฉุกเฉินสูงสุด
หลังพบผู้ติดเชื้อกระจายไปทั่วประเทศ
วันนี้นายหลีเคอร์เฉียงซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของจีนเนี่ย
ลงพื้นที่ไปเองที่อู่ฮั่นนี่แหละครับ
คุมโรคของจีนก็แสดงความกังวลถึงประชาชนที่
ยังอาศัยในพื้นที่ซึ่งเป็นชนบท
ที่อาจจะไม่เข้าถึงข่าวสารว่าโอ้โหตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง
ข่าวของเราเนี่ยนะได้มีการรวบรวมตัวเลขผู้ผู้เสียชีวิตล่าสุด
อยู่ที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบ คน
ขออภัยคุณผู้ชมน่าจะเป็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อล่าสุดนะฮะ
คนและมีผู้เสียชีวิต แปดสิบเอ็ด ศพนะครับ
โดยวันนี้มีรายงานผู้ติดเชื้อในเกาหลีใต้
ประเทศตอนนี้อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปนะว่าโอ้โหแน่นอน
คือในอู่ฮั่นในจีนมันมีคนหลากหลายชาติไปอยู่ในนั้น

ถูกต้องเริ่มแล้วเริ่มมีการอบพยพพลเมืองของตัวเองออกมาจากอูฮันก่อน

รัฐบาลฝรั่งเศสอย่างที่เห็นเตรียมพร้อมในการอบพยพพลเมืองฝรั่งเศส
อยู่ในอู่ฮั่นสักประมาณร้อยกว่าคนนะในกลางสัปดาห์นี้แหละ
โดยชาวฝรั่งเศสทั้งหมดจะขึ้นเที่ยวบินตรงไปยังฝรั่งเศสเลยครับ
หลังจากนั้นทั้งหมดนะจะต้องเข้าไปเฝ้าระวังไวรัส
ไม่ให้เข้าเมืองต้องกักตัวก่อนสิบสี่วัน
ส่วนญี่ปุ่นกับสหราชอาณาจักรเองมีการเตรียมพร้อมอบพยพพลเมืองด้วยเช่นเดียวกัน

เข้าไปยังประเทศจีนด้วย
ทีนี้ก่อนหน้านี้ที่มันมีกระแสออกมาค่ะที่ว่านักศึกษาไทยในอู่ฮั่นเรียกร้องมา
สถานทูตบอกว่าให้ช่วยเหลือหน่อยอยากเดินทางกลับประเทศ
เพราะว่าคืออยู่ตรงนั้นมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศก็ยืนยันให้ฟังแล้ว
ว่าคนไทยกว่า หกสิบ คนที่อยู่ที่อู่ฮั่นเนี่ยตอนนี้ปลอดภัยดี
รัฐบาลเองไม่ได้นิ่งนอนใจเตรียมส่งเครื่องบินไปรับเลย
สำหรับคนที่อยากเดินทางกลับประเทศไทย
ตอนนี้รอแค่คำอนุมัติจากจีนที่จะให้เราเอาเครื่องบินเข้าประเทศเท่านั้นเอง
เราก็จะสามารถนำตัวคนไทยที่อยู่ในอู่ฮั่นเนี่ยออกมาได้นะคะ ครับ
ประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมา

รับมือแล้วก็ส่งเครื่องบินไปรับคนไทยในเมืองอูฮัน
ที่ต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา
โดยบอกว่ากรมการกงศูนย์รายงานมาแล้ว
จีนยังสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
แล้วก็มีการทำบัญชีสำรวจจำนวนคนไทย

เตรียมจุดรวมพลถ้าหากต้องการเดินทางกลับ

เพราะว่าปกติแล้วเวลาเอาเครื่องบิน

ให้ความสำคัญกับกรณีนี้เป็นพิเศษค่ะ
แล้ว ผมสั่งมาตั้งเดือนแล้วว่าเครื่องบินน่ะ เครื่องบินน่ะพร้อม แต่เขายังไม่ให้ไปแต่ยังทุกอย่างมันต้องมีการเตรียมการล่วงหน้า แผนทั้งหมดนายกก็สั่งการไปหมดแล้วรัฐมนตรีเขาก็ไปทำอยู่ แล้วกระทรวงเทศเขาก็ประสานมาโดยตลอดนะทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้หยุดทำงานจะทำงานเฉพาะเมื่อมีคนว่ามาไม่

ดูมีน้ำโหนิดนึงเหมือนกันนะ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่ารัฐบาลเขาก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องนี้
คืออาจจะไม่ได้มาแถลงทุกรายละเอียด

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
หลายคนก็แอบหวั่นอยู่เหมือนกันว่าเวลาเขาออกมาพูด

ตอนนี้อยู่ระหว่างการประชุมผ่านคอนเฟอร์เนส
กับสถานเอกอัครราชทูตไทยกรุงปักกิ่ง
แล้วก็สถานกงศูนย์ใหญ่ไทยในจีนทุกแห่ง
เพื่อเตรียมแผนเผชิญเหตุช่วยเหลือคนไทยในจีนนะคะ
โดยสถานทูตได้ติดต่อประสานนักเรียนไทย ห้าสิบสี่ คน
แล้วก็แรงงานไทยอีกประมาณสิบคนในเมืองอูฮันแล้ว

เนี่ยเห็นไหมก็มีการทวิตเอาไว้นะจากสำนักนี่แหละ
ว่าเป็นยังไงกันบ้างรายละเอียดความคืบหน้าเพิ่มเติม
สำหรับการอบพยพคนไทยกลับประเทศ
ก็ขึ้นอยู่กับความประสงค์เป็นรายบุคคล
เพราะว่านักศึกษาบางคนเขาก็ยังห่วงเรื่องการเรียน

และผู้ปกครองเองก็อยากให้บุตรหลานกลับมา
ก็มีการประสานขอความช่วยเหลือมาเหมือนกันนะคะ

ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาในไทย
อย่างที่บอกเรามีผู้ป่วยติดเชื้อแปดคน
มีเพียงแค่สามคนที่ยังอยู่ระหว่างการรักษานะคะ
ซึ่งผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์สอบสวนต้องเฝ้าระวังสะสม

ที่ที่ตรวจเจอว่าอาจจะเข้าข่ายเข้าเกณฑ์นะ
ให้กลับบ้านไปได้แล้วห้าสิบสี่คน
ซึ่งส่วนใหญ่เท่าที่ดูก็คือติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ช่วงปีใหม่ต้นปีเนี่ยไข้หวัดใหญ่มาทุกปีเลย

ส่วนการรักษาผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะอย่างที่เราเคยชี้แจงไปแล้ว
คุณหมอบอกว่ายังไม่มียารักษาโดยตรง
แต่จากการศึกษาจากประเทศจีนพบว่า
หรือว่ายารักษาโรคเอดเอามาใช้
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีการจัดเตรียมเอาไว้แล้วเหมือนกัน
ถึงแม้จะยังไม่มีผลวิจัยที่แน่ชัด
คือตอนนี้การรักษาต้องรักษาไปตามอาการก่อน
แต่ไวรัส อันตรายของมันก็คือ
มันอาจจะก่อให้เกิดปอดอักเสบเฉียบพลัน
อันนี้เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คนเสียชีวิต

ร่างกายก็อ่อนแอส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโรคแทรกซ้อนเหล่านี้นะคะที่ทำ
ทีนี้เพจลงทุนแทนเขาก็มีการโพสต์ภาพและข้อความบอกว่า
ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนกว้านซื้อหน้ากากอนามัยในไทย

เขาก็บอกว่ากว้านซื้อหน้ากากอนามัยในไทยกลับประเทศเพียบเลยค่ะ
โดยเป็นการซื้อเหมือนแบบซื้อเหมาสต๊อกของร้านค้าในไทยทั้งหมด
เนี่ยขาดแคลนหน้ากากอนามัยได้

เรื่องนี้คือสิ่งที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องเข้ามาดูแลในเรื่องหน้ากากอนามัยให้เพียงพอ

แล้วก็อยากบอกนิดนึงเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัย
ตรงนี้นะคุณผู้ชมถ้าใส่ให้ถูกมันจะป้องกันได้
เอาด้านสีขาวอะค่ะหันเข้าหาตัวเรา

จับแนบโครงเหล็กแนบตรงจมูกไว้แล้วดึงส่วนที่มันยืดได้เนี่ยลงมาปิดที่คาง
อันนี้คือการใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกต้องนะคะ

ข้างนอกฝั่งนั้นที่เป็นสีเขียวคือกันน้ำ

สีขาวนี่แหละคือตัวเขาเรียกว่าอะไรรับเชื้อโรคตัวกรองเชื้อโรค

แล้วเวลาถอดอย่าไปสัมผัสโดนมันนะคะ

คนจะเข้าใจผิดว่าเอาสีเขียวเข้าข้างในสีขาวไว้ข้างนอก

มันดักเชื้อโรคไว้ข้างในถูกต้องนะฮะต้องระวังกันด้วย
คุณผู้ชมแต่ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นชาวไต้หวัน
คือก่อนการระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ยนะ
เขามีแผนที่จะเดินทางไปที่อูฮัน
ก็เตรียมทุกหย่งทุกอย่างและเสื้อผ้าพาสปอร์ตเอกสาร
แต่หมาที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยดันไปกัดพาสปอร์ตขาดหลุดลุ้ย
เธอก็เอ้าไม่มีพาสปอร์ตเดินทางไม่ได้

ยกเลิกแผนไปอู่ฮั่นสักพักหนึ่งโรคระบาดเกิดขึ้น
จากหมาเจ้ากรรมกลายเป็นหมาที่มีบุญคุณขึ้นมาทันที

เออเจ้าชิมิคอกเกอร์สปาเนียลนะคะ
นี่ดูหน้าตาสิสลดเชียวนะตอนนั้นโดนดุนิดนึงไงนะฮะ
ก็เป็นภาพของผู้หญิงที่เขาถ่ายเอาไว้นี่
เป็นผู้หญิงชาวไต้หวันโพสต์ภาพเฟซบุ๊ก
เจ้าคิมิเป็นน้องหมาสีน้ำตาล
เลี้ยงเอาไว้ที่บ้านนะ
ที่เอาหนังสือเดินทางก็คือพาสปอร์ตไปกัดเล่นตอนที่เธอออกไปทำงาน
พาสปอร์ตขาดใช้การไม่ได้เดินทางไม่ได้ฮะ
สุดท้ายยกเลิกเลยซื้อทัวร์ไว้จะไปเที่ยวอูฮันไม่ปงไม่ไปมาแล้ว

ก็ดูกัดสิกัดสักขนาดนี้ค่ะไปยังไงล่ะคะ
คือตอนนั้นยังไม่มีข่าวไวรัสระบาดเธอก็เสียใจโอ้โหสาเสียเงินซื้อทัวร์ไป
ต้องยกเลิกไปเธอก็เล่าบอกว่าตอนแรกกลับมาถึงบ้านนะโมโหมากโมโหเจ้าคิมิมาก
ต้องจำใจยกเลิกแผนการเดินทางไปเที่ยวทัวร์ครั้งนี้เพราะไม่มีพาสปอร์ตแล้ว
ถ้าทำใหม่มันก็มันก็ไม่ทันการ มันก็เดินทางไม่ทันอยู่ดี แต่ พอโมโหสักวันสองวัน อืมไม่ทันอยู่แล้วมันต้องใช้ เวลา
เฮ้ยมันมีข่าวที่อูฮั่น เฮ้ยมันมีการระบาดของไวรัสโคโรนา กอดหมาแทบไม่ได้
ครั้งนี้มากอดหมาขอบใจคิมิมากที่ช่วยกัดพาสปอร์ตในวันนั้นทำให้เธอนั้นปลอดภัย
โดนดุอันนี้ตอนโดนดุ ไม่รู้มันจะมีเซนส์หรือเปล่าช่วยไม่ให้เจ้าของไปเนอะ
ก็เป็นไปได้จริงก็คือกัดเล่นแหละเอาจริงตามภาษาหมานะคะ